พาคุณผู้ชมไปดูนักโทษหน้าหล่อขวัญใจชาวสหรัฐนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้พ้นโทษออกมาจากเรือนจำครับ
ทันทีที่ออกมาครับมีโมเดลลิ่งชื่อดังไปจีบ
เซ็นสัญญาให้ถ่ายแบบทันทีครับ
นี่คือชมหน้าของนายเจรามีมิกนะครับ
ซึ่งเป็นนักโทษชาวสหรัฐที่กำลังถูกขนานนำว่า
นี่เป็นนักโทษที่ร้อนแรงที่สุดของสหรัฐครับ
โดยเจรมีมิกซ์นั้นวัยสามสิบสองปี
เป็นที่รู้จักครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังภาพนักโทษของเขาถูกเผยแพร่
โดยสถานีตำรวจสก๊อตตันนะครับ
ทางเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายถึงสิบเอ็ดกระทง
มีรายงานว่าภาพผู้ต้องหาในวันนั้นได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม
แล้วก็ไปเตะตาโมเดลลิ่งจำนวนมากครับ
โดยขณะที่รอตัดสินคดีในสารอาญา

เบสโมเดลได้จีบเจรมีมาร่วมงานครับ
ในฐานะนายแบบพร้อมกับจับเซ็นสัญญาระยะสั้น
ซึ่งในครั้งนั้นนักโทษหน้าหล่อรายนี้ได้รับเงินค่าจ้างไปถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาทครับ
ขณะที่เขาจะต้องถูกส่งตัวไปเรือนจำนานหนึ่งปีและถูกทาบทางอย่างทาบทามอย่างรวดเร็วนะครับ
หลังนักโทษรายนี้ซึ่งเป็นนักโทษหน้าหล่อรายนี้ถูกปล่อยตัวออกจากคุกและพ้นโทษอย่างเป็นทางการครับ
ความดังของเจรามีนั้นได้ทำให้สถานีโทรทัศน์ชื่อดังของสหรัฐนั้นต่างเดินทางไปสัมภาษณ์ถึงเรือนจำนะครับ
มียอดไลค์ในแฟนเพจกว่า สองแสนไลค์
ซึ่งเจเดมีมิกซ์นั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะไม่กลับไปเดินเส้นทางเดิมอีกแล้ว หลังได้โอกาสที่ดีและความรักจำนวนมาก
ซึ่งหลังจากพ้นโทษเขาจะตั้งใจทำงานและใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ครับ